คุณผู้ชมครับตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปี
แห่งการเสด็จขึ้นครองราชของพระบาทสมเด็จพระประมิน
มหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ
ทางด้านของคนที่เคยรับใช้เบื้องพระยุคลบาทอย่างใกล้ชิด
อย่างดรสุเมษตันติเวชกุล
ถือว่าเป็นบุคคลที่ได้ถวายงานอย่างใกล้ชิดจริงนะครับ
แล้วก็ถวายงานมากว่า สามสิบห้า ปี
ดรสุเมฆเปิดเผยนะครับว่าทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
แล้วก็เปิดใจเล่าให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีฟัง
ถึงประสบการณ์อันล้ำค่า
ที่ได้ทำงานใต้เบื้องพยุคลบาทพระบาทสมเด็จ
พระประมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์นักพัฒนาผู้ทรงงานที่สุดในโลกครับ
กลัวและวิตกมาก เพราะว่าการไปถวายงานพระเจ้าอยู่หัว
ผมคิดว่า ใครๆก็ต้องมีความรู้สึกอย่างนั้นนะครับ

และโดยเฉพาะตัวผมเองนั้นพื้นฐานการศึกษาผมเนี่ย
ในเรื่องการเมือง ในเรื่องรัฐศาสตร์นะครับ
เราจบรัฐศาสตร์การทูตด้วยซ้ำไป
สังเกตเห็นงานของพระองค์ส่วนมากเป็นเรื่องทรัพยากรธรรมชาติ
เรื่องน้ำ เรื่องดินเรื่อง นะครับ
ซึ่งซึ่งมันไม่ไม่ไม่มีพื้นฐานความรู้เลยนะ
รู้สึกกังวลกังวลพอสมควร
ไม่ต้องไปถวายงานนะครับยังไงก็ต้องทำ
ก็เริ่มศึกษาเรื่องราวต่างๆอะไรต่างๆ

ก็จริงอยู่เราอยู่ใกล้ชิดพระเจ้าอยู่หัวทุกคนนะครับ

เราก็รู้เท่าที่เราเราเราเห็นนะมันเราไม่เคยมอง

คนไทยชอบเห็นพระเจ้าอยู่หัวแต่ไม่เคยมอง

ทรงทำมาทุกวันนี้เพื่ออะไร

สักอาทิตย์สองอาทิตย์ถัดมา
จากคำสั่งของรัฐบาลออกเนี่ยผมไม่ได้อยู่ในวังนะครับต้อง
ผมอยู่สังกัดสำนักนายกรัฐบาล
จัดหน่วยงานขึ้นมาถวายงานท่านเป็นครั้งแรก
ในประวัติศาสตร์การบริหารเลย

เรียกเข้าไปผมก็กราบบังคมทูลโดยตรงว่า
กังวล กลัวว่าจะสนอง งานพระองค์ท่านไม่ได้สมพระทัยนะครับ
ท่านถามว่าทำไมล่ะว่าไม่ได้เรียนมา
ไม่เป็นไรหรอกคนเราเรียนรู้กันได้
ทรงเมตตามาก ก็สอนหมด นะครับ
สอนเรื่องน้ำเรื่องสภาพบรรยากาศ
สอนเรื่องป่าสอน ไม่รู้สอนสอนจนกระทั่งเวลานี้ได้
ดุษฎีบัณฑิตด้านเกษตรมาประมาณ สิบสี่ มหาวิทยาลัยแล้ว
ถ้าไปสอนวิชาการอย่างเดียว
สอนเรื่องความประพฤติ สอนหลักปฏิบัติ คุณธรรม จริยธรรม
ให้เป็นคนดีนะครับด้วยแล้วก็ ทรงแนะนำในเรื่องต่างๆ
ทรงตั้งกฎเกณฑ์อะไรซึ่ง ไม่ไม่ได้ไม่เกี่ยวกับงานปฏิบัติ
เนี่ยนะครับ เพราะว่าอย่าแสวงหาประโยชน์อะไรต่ออะไร
คือสอนให้เราทำเพื่อคนอื่นตลอดเวลา
เป็นประโยคที่ทรงเน้นย้ำเลยนะครับ
วันแรกก็บอกแล้วพอเข้าไปเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วตอนท้าย
แต่ฉันบอกก่อนว่าฉันไม่มีอะไรจะให้
นอกจากความสุขที่จะมีร่วมกันในการทำประโยชน์ให้กับผู้อื่น
เป็นประโยคที่ที่ฝังใจผมมากนะครับ

นำทางชีวิตของผมตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา